ต่อไปเป็นกระทู้ถามสดฉบับที่สาม เป็นกระทู้ของท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ถามท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลัง
รัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังเป็นผู้มาตอบชี้แจง
รัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็มอบให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
คือท่านสันติ ปรากฏว่ามีหนังสือแจ้งมาอีกแล้วครับว่าติดภาร
กิจอีกแล้วไม่สามารถจะมาตอบได้ ท่านพิธาจะมีอะไรไหมครับเพราะว่าจ
จริงแล้วกระทู้ถามสดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเพิ่งตั้งกันเมื่อ
ครับท่านประธานครับ ขออนุญาตหารือท่านประธานเล็กน้อยครับที่ผ่านมา
ผมพิธาริมเจริญรัฐบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ท่านประธานอยากจะขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการทำงานของรัฐสภา
ในเรื่องกลไกในการถามกระทู้นะครับข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
กับข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับข้อบังคับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
บอกว่านายกรัฐมนตรีต้องเข้าร่วมประชุมสภาเพื่อตอบกระทู้ด้วยตนเอง
มีเหตุจำเป็นแล้วก็แจ้งเหตุจำเป็นนั้นต่อท่านประธาน
แล้วก็ให้กำหนดว่าจะตอบได้เมื่อใดก็ต้องขอถามท่านประธานครับว่า
ในหนังสือนั้นท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีอีกสองท่าน
ให้คำตอบว่าอะไรถึงได้ไม่สามารถมาตอบกระทู้ผมได้ครับ
ก็มีจะแจ้งมาติดภารกิจสำคัญนะครับ
ส่วนส่วนข้อหนึ่งห้าหกด้วยนะครับท่านประธาน
หนึ่งห้าหกเนี่ยกระทู้ถามสดด้วยวาจามีเงื่อนไขสามข้อ
ต้องเป็นเรื่องสำคัญที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
เป็นเรื่องที่เร่งด่วนแล้วก็เป็นเรื่องที่มีผลกระทบเป็นวงกว้างของประชาชน
ผมตั้งใจที่จะตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจฟุบเฟ้อนะครับ
ที่พี่น้องประชาชนกำลังเจออยู่นะครับ
เรื่องเกี่ยวกับค่าคลองชีพผันผวนนะครับ
รายได้ที่หดหายตลอดเวลาแล้วก็เป็นปัญหาที่สูงสุดเป็นประวัติการ
ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตพลังงานแล้วก็วิกฤตอาหารต่าง
ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่คนเดินดินกินข้าวแกงกำลังรออยู่
ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงให้สภาของเราเนี่ยมีประเพณีใหม่นะครับ
ที่เวลาถามแบบนี้เนี่ยต้องมีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีมาตอบ
เพราะว่าผมเป็นสอสอมาสี่ปีนี้ก็ยังไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีมาตอบเรื่องนี้
เรื่องที่ผมถามของแพงค่าแรงถูกเนี่ยมันตั้งกระทรวงพลังงาน
กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงคมนาคมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเก
ษตรแรงงานท่องเที่ยวพมนะครับ
รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งมาตอบก็คงจะตอบไม่ได้ก็

พวกเราพรรคฝ่ายค้านยินดีที่จะตั้งคำถามติเพื่อก่อนะครับ
เพื่อที่จะตบแนวทางของรัฐบาลให้เข้าร่องให้รอย

ขี้คายปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนให้ได้ที่สุด

ว่าผมจะเตือนคณะรัฐบาลตลอด
ให้ความสำคัญต่อการประชุมสภา

ท่านควรจะเว้งว่างเว้นจากการนัดหมาย

ทีนี้เมื่อท่านถามกระทู้ถามสดด้วยวาจาเนี่ย
เป็นกระทู้ที่มันค่อนข้างจะเร่งด่วน

แล้วก็ ถามกระทู้ถามสดด้วยวาจา
ผู้ทำหน้าที่ประธานที่พิจารณากระทู้ถามสดเนี่ย

สามเป็นที่สนใจของประชาชน

ซึ่งก็คือเป็นธรรมชาติของกระทู้ด่วนด้วยวาจา

แล้วก็ท่านท่านนายกจะมาบอกว่าติดภารกิจใช่ไหมครับ

ว่าท่านนายกจะมาตอบในอาทิตย์หน้าหรือไม่ครับ
ในหนังสือไม่ได้แจ้งไหมครับแจ้งไหมครับ
ผมไม่เห็นหนังสือนะฮะมีแต่บอกว่าเลื่อน
มีหนังสือไหมครับแจ้งไหมครับ
คือคือต้องเรียนท่านประธานว่าเรื่องเกี่ยวกับปากท้องนะครับ
เกี่ยวกับราคาสินค้าเกี่ยวกับเงินเฟ้อนี่บางที
วันหนึ่งก็ก็เป็นความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนครับ
ทุกวันนี้ได้กินแกงถุงหนึ่งมื้อนี่ถือถือว่าฉลองแล้ว

พี่น้องเกษตรกรก็เติมน้ำมันดีเซล สองพัน สองวันก็หมดแล้วนะครับ
รถพุ่มพวงก็โดนทั้งขึ้นทั้งร่องทั้งค่าพลังงานทั้งของที่ขายยากมากขึ้นอีก
ครับได้แต่แจ้งมาว่าได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงการคลัง

ท่านสันติก็ทำหนังสือขอเลื่อนตอบเนื่องจากติดภารกิจสำคัญ
แต่ไม่ได้แจ้งนะครับเพราะเป็นกระทู้ถามสด
เพราะว่ากระทู้ถามสดเนี่ยถ้าครั้งนี้ไม่มาตอบ
ครั้งต่อไปท่านยังสนใจที่จะยื่นต่อนะครับ
เวลาของสภามีค่าครับผมคงขออนุญาต ฝากไปถึงท่าน
นายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานสภานะครับ
ว่าถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นก็คงต้องอธิบายนะครับ
ว่าสาเหตุที่มาไม่ได้จริงเพราะอะไร
แค่ตอบว่าภารกิจสำคัญคงไม่สามารถเป็นคำตอบที่ชัดเจนได้

ว่าจะกำหนดรบกวนว่าตอบมาด้วยว่า
จะสามารถมาตอบกระทู้ของสอสอในสภาได้เป็นวันไหนครับ
ก็ขอขอรบกวนท่านประธานให้กำชับไปยังนายกรัฐมนตรีด้วยครับ

ประเด็นปัญหามันมีสองกรณีครับ
แล้วมันไม่ได้เกิดครั้งแรกนะครับ
การมอบหมายโดยนายกรัฐมนตรีให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาตอบแต่
มอบหมายให้คนที่ไม่ว่างเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ ไม่สามารถรับได้จริงๆ
นะครับไม่มีเหตุผลเพียงพอก็มอบให้คนที่มีความสะดวกอยู่ในพร้อมที่จะมาตอบสภาเนี่ย
มาจึงจะเป็นเหตุผลที่ดีกว่านะครับประเด็นที่สองเนี่ยนะครับ
มันเป็นเรื่องของการตรวจสอบครับท่านประธานครับ
กระทู้สดด้วยวาจากระทู้ทั่วไปกระทู้ถามในแยกเฉพาะเนี่ย
เป็นกระบวนการตรวจสอบของสภาต่อคณะรัฐมนตรีที่สำคัญยิ่งนะครับ เราเองเนี่ยให้ความสำคัญ
ก็อยากจะให้ทางคณะรัฐมนตรีให้ความสำคัญด้วยแต่ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นคือ
ข้อบังคับของเราท่านประธานก็ทราบว่ากำหนดว่ากระทู้สดด้วยวาจาเนี่ย
มีเพียงสัปดาห์ละสามกระทู้ กระบวนการที่คอรมอไม่มาตอบท่านประธานครับ
ผมขอพูดตรงนี้นะครับแล้วก็บันทึกไว้เลย
ไม่มีครั้งไหนเลยที่คณะรัฐมนตรีไม่มาตอบกับกระทู้ของฝ่ายรัฐบาล
นะครับอาจจะด้วยนัดหมายกันล่วงหน้าหรืออะไรก็ไม่ทราบได้
แต่ของฝ่ายค้านเนี่ยพลาดนัดกันบ่อยมาก
และมันเป็นการเสียสิทธิ์ของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่จะตรวจสอบในเรื่องของการทำงานของคณะรัฐมนตรี
ถ้าท่านประธานจะกรุณานะครับเราเคยมีการ เว้นข้อบังคับการประชุม
เคยมีการอรุมอร่วยกันในหลายครั้งนั่นคือให้มีเมื่อเมื่อเลื่อนการตอบเช่นนี้แล้วเนี่ย
สัปดาห์ถัดไปเพื่อรักษาสิทธิของพรรคร่วมฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ย
ก็อารุ่มอร่วยให้มีการสอบถาม สอบถามในเรื่องของกระทู้สดด้วยวาจาเนี่ย
ได้มากกว่า สามกระทู้ ถ้าท่านประธานจะให้คำมั่นกับฝ่ายค้านในวันนี้ว่า
สัปดาห์หน้าเนี่ยขอความกรุณาครับสิทธิของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยยังคงอยู่
ครั้งหน้าเนี่ยเราถามสี่กระทู้และเป็นของพรรคร่วมฝ่ายค้านสามกระทู้อย่างที่ได้ตกลงกันไว้นานแล้วเนี่ยนะครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นได้เนี่ยพวกผมก็จะยินดีกราบขอบพระคุณนะครับแล้วเราจะได้เดินงานกันต่อครับ
ครับในกรณีของ กระทู้ของวันนี้ รัฐมนตรีไม่ได้มาตอบ
ถ้าท่านยังติดใจ ท่านจะถามต่อไป ในสัปดาห์หน้า
ทางผมก็ไม่ขัดข้องนะครับ ที่ประชุมก็คงไม่ขัดข้อง
เพราะเราปฏิบัติกันอยู่นะครับ ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ทีนี้กรณีของท่านพิธา ที่ท้วงติงมา มีเหตุผลครับ
ผมเองก็ท้วงติงไปหลายครั้งตามที่ท่านจุลพันธ์ได้ท้วงติงมาอีกคนหนึ่ง
การมอบหมาย คราวที่แล้วที่ผมได้ท้วงติงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไป
ว่าท่านอย่าสักแต่มอบ ท่านต้องถามผู้รับมอบด้วยว่าพร้อมไม่พร้อม
นะครับไม่ใช่ผมมอบไปแล้วก็แล้วไปแล้วผมมอบไปแล้วไม่ใช่
ผมก็อยากจะฝาก มีตัวแทนซึ่งเป็นรัฐมนตรีอยู่ในสภาพอดี
ประการแรกเนี่ยข้อบังคับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย
มันก็ไม่สามารถไปบังคับรัฐบาลได้หรอกครับเป็นข้อบังคับของสภา
แต่เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะข้อบังคับเขียนว่าท่านนายกรัฐมนตรี
ต้องมาตอบชี้แจงตามที่ท่านพิธาได้ ได้ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะครับ
ตามข้อบังคับนั้นก็อยากจะฝาก ไป ถึงท่านรัฐมนตรีผ่านไปอย่างนายกรัฐมนตรี
ว่าขอให้เตือนพูดกันหน่อยในที่ประชุมครม.ให้เตือนท่านนายกหน่อยนะครับว่า
เรามีข้อบังคับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยท่านควรจะต้องมาตอบเอง
ให้เกียรติสภาหน่อย แต่ไม่เป็นไรถึงว่าท่านจะติดภารกิจ
ท่านก็ต้องมอบหมายบุคคลใดที่สามารถจะมาตอบได้ นะครับ
อย่างรัฐมนตรีคลังไม่ว่างรัฐมนตรีช่วยไม่ว่างเนี่ย
รองนายกได้ไหม ที่รับผิดชอบกระทรวงการคลัง
หรือใครที่มีความรู้นะครับ ที่พอจะมาตอบได้
ก็ฝากท่านด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องการมอบหมายเนี่ย
กำชับอีกครั้งหนึ่ง ว่าการมอบหมายอย่าสั่งเหมือนทหาร
คือสั่งไปแล้ว ก็ถือว่าสั่งไปแล้วจบกัน
ไม่ใช่นะครับ หมายถึงว่าสั่งเหมือนเหมือนพวกเรานักการเมืองหน่อย
สอบถามกันหน่อยว่าว่างไม่ว่างนะครับ ตอบได้ไหม
อย่างนี้ถึงเรียกว่ามอบหมาย ถ้ามอบหมายเฉพาะสั่งอย่างเดียว

อย่างนี้ผมถือว่าไม่ไม่รับผิดชอบ ต่อสภาฝากท่านรัฐมนตรีนิพนธ์
เรียนท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ครับท่านพิธาจะฝากอะไรไป
ขอบพระคุณท่านประธานครับเอ่อเห็นด้วยกับประธานที่ท่านประธานพูดนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับกระทู้สดด้วยวาจาด้วย
โดยธรรมชาติของมันคือสำคัญนะครับกระทบเป็นวงกว้างแล้วก็เป็นเรื่องเร่งด่วนเนี่ย
ส่วนใหญ่เวลาถามเนี่ยมันต้องข้ามกระทรวงครับ
มักจะตอบไม่ครบได้ทั้งสามคำถามผมยังอยากจะขอ ฝากทาง
บางครั้งท่านนายกต้องเป็นคนมาตอบเองครับ
อย่างที่ผมจะพูดวันนี้วิกฤตพลังงาน

กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพลังงานกระทรวงคมนาคม
วิกฤตอาหารก็กระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตร
เรื่องรายได้ที่หดหายนี่ก็กระทรวงแรงงานกระทรวงพัฒนาสังคม

มันไม่สามารถที่จะเอาแปดคนมาตอบผมคนเดียวถ้า

แล้วก็ตามข้อบังคับข้อหนึ่งห้าหนึ่งของสภานี้ด้วยครับ
ในที่ประชุมครมด้วยนะครับท่านนิพนธ์ครับ
จะเป็นการจบกระทู้ถามสด